ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุม ความรักช่วงนี้จะได้พบหรือรู้จักคนดีที่เหมาะสม
แต่ยังไม่ใช่จังหวะที่จะเริ่มผูกพันรักใคร่กับใคร
จึงควรชะลอไว้ก่อนเพศตรงข้ามจะนำความยุ่งยากใจมาให้
ขอให้ประคองสถานการณ์ไว้ให้ได้
สุขภาพไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องวิตกกังวลแต่มีเกณฑ์อุบัติเหตุ
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องฟืนไฟอุบัติเหตุที่ไม่ได้เกิดกับตัว
แต่อาจเกิดขึ้นกับทรัพย์สินเช่นถูกโจรกรรมถูกขโมยแก้แหวนเงินทอง

การเงินมีจังหวะที่จะได้เงินก้อนใหญ่เป็นเงินทุนตั้งตัว
เจรจาติดต่อขอความช่วยเหลือจากใครในเรื่องการเงิน
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือสถาบันจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี
การงานจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือผู้ใหญ่
ช่วยแนะนำในเรื่องหน้าที่การงานหรืออาจแนะนำลูกค้าที่ดีมาให้
จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
คนที่จะสมัครงานหรือหางานใหม่ก็มีความหวังว่าจะประสบผลสำเร็จ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์